โบราณสถานกรุงเก่าได้พบหลักฐานเกี่ยวกับพระราชประเพณีพระบรมศพหลายแห่ง
เช่นที่วัดพระศรีสันเพชรในพระราชวังหลวง
นอกจากเป็นที่ประกอบพระราชพิธีสำคัญสำคัญแล้ว
พระเจดีสามองค์เรียงรายต่อเนื่องกันนี้
สร้างเพื่อประดิษฐานอัฐิสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถ
สมเด็จพระบรมราชาธิราชที่สามหรือเจ้าสามพระยา
และสมเด็จพระรามาธิบดีที่สอง
ซึ่งทั้งสามพระองค์เป็นพระราชบิดาและพระราชโอรสทรงครองราชสืบต่อกัน
พระบรมอัฐิและพระอัฐิเจ้านายในสมัยหลังนั้น
สันนิษฐานว่าได้เชิญไว้ในพระมนตบจตุรมุขทางทิศตะวันตก
ซึ่งมีช่องที่บรรจุปรากฏให้เห็นอยู่